เอามาดูเรื่องราวกระแสดราม่ากันหน่อย
เชื่อว่าตอนนี้หลายคนติดตามกันอยู่สำหรับข่าวดัง
กลับมาวนเวียนกันอีกครั้งแล้วข่าวนี้นะคะ
หลังจากที่นี่แหละกระแสมันมีทั้งด้านบวกด้านลบ
แต่ว่ามาคราวนี้เป็นด้านโจมตีซะมากกว่านะคะ
กลายเป็นกระแสโจมตีนักร้องสาวเสียงพินจินตราภูลลาภ
ไม่จบง่ายนะคะอย่างที่ทราบกัน
พอมีข่าวจับลุงพลผู้ต้องหาคดีของน้องชมพู่นี้นะคะ
แล้วก็เคยมาร่วมงานกันในเพลงเต่างอยไง

ก็ร้องเต่างอยกับคุณจินตราเชื่อว่าหลายคนจำได้แหละ
เพราะว่าหลายคนบอกดราม่าเหลือเกินนะคะปิดกั้นการมองเห็นด้วย
แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะทัวร์มันมาแล้วไง
ทัวร์มันมาแล้วค่ะคุณขาเนี่ยเดี๋ยวไปดูหน่อย
จิตสงบใจอยู่คุณผู้ชมเอาจริงไปทำบุญไหว้พระ
เมื่อวานนี้ค่ะความเคลื่อนไหวของพี่จินเนี่ยเก็บตัวเงียบ
เดี๋ยวดูกันพี่จินเขาไปปล่อยเต่าที่วัดนะ
แล้วก็ไหว้พระทำบุญด้วยนะคะ

โพสต์คลิปตามนี้เลยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่

บางคนด่าแรงก็มีค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวพยายามอ่านเฉพาะข้อความที่พอจะอ่านออกอากาศได้แล้วกันนะคุณผู้ชม

เอาเพลงเต่างอยไปลงน้ำ

เอาผู้ต้องสงสัยมายกหย่อปอกปั้น
แล้วคนที่สูญเสียลูกถูกสังคมตราหน้า

รู้สึกยังไงที่รู้ว่ามีการออกหมายจับลุงพล

คัดมาแล้วนะ อันนี้ที่ยังไม่ได้เป็นคำหยาบคายแต่ก็ถือว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์
เยอะอยู่ทีเดียวนะคุณผู้ชมนะแต่ก็ยังมีอยู่เหมือนกันสำหรับคนที่พูดกลางบอกว่ามันเป็นบทเรียนแหละ
ที่ไม่ควรเอามาเสี่ยงกับชื่อเสียงที่พี่จินเนี่ยทำดีมาตลอด

สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทั้งหมด
อย่าเอาชื่อเสียงของจินตราภูลาภมาเสี่ยงกับอะไรแบบนี้อีก
กว่าจะสร้างชื่อจนเป็นตำนานมาได้
แต่ยากกว่านั่นก็คือการรักษาชื่อเสียงที่ดีของคุณเอาไว้ค่ะ
รวมไปถึงแฟนคลับบางส่วนนะออกมาปกป้องแล้วก็ให้กำลังใจพี่จินนะคะ
บอกว่ามันก็เป็นเรื่องของทีมงานหรือเปล่า
คุณจินเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีอะไรเลย
แค่คนเคยร่วมงานกันเท่านั้นเองนะคะ
หลายคนก็มองต่างมุมกันไปนะคุณผู้ชมนะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามตั้งแต่มีข่าวตั้งแต่แรกเลยนะ
ปีก่อนเนี่ยคุณจินตลาไม่เคยออกความคิดเห็นในเรื่องของคดีความในส่วนของลุงพลเลย
เอาเป็นว่าเขาก็เคยแค่ร่วมงานร้องเพลงกันก็เท่านั้นเอง
คือส่วนตัวขอขอพูดแทนจินตลาดนิดนึงนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานได้คุยโทรศัพท์กับน้องจินอยู่สักเล็กน้อย

คือจริงน้องจีนคือเครียดมากนะคะ
แล้วก็คืออย่างที่เชอรี่บอกนี่แหละค่ะ
คือไม่เคยรู้แบบไม่ได้สนิทสนมกัน

แล้วก็อยากให้คนดูแยกส่วนบ้างนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวน้องจินพี่จินของเราเนี่ยจินตลาจะมีผลงานวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้แล้ว
อืมนะคะก็แยกกันเนอะ
จินเขาก็เป็นศิลปินคนนึงที่อยู่ในค่ายมีสังกัดมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยดูแล
ก็เหมือนเจ้านายอะนะให้ไปทำอะไรลองดูผลงานใหม่อะไรอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่อย่าว่าจินตลาเสียงพินเลยนะ